มีประโยชน์มากค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้
เป็นสัปดาห์ของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

เราจะนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
ไปทำดอกบัวประดิษฐ์จากสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็เอาไปใช้ในวันวิสาขบูชาด้วยนะคะ
ที่สำคัญอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้ได้จากในบ้านเลยค่ะ

ติดตามได้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
ดอกบัวประดิษฐ์ที่จัดวางในขวดแก้วใบเล็กนี้
ทำมาจากสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
เป็นอีกไอเดียเก๋ไก่ในการนำของที่ไม่ใช้แล้ว
มาสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ประนีตและสวยงาม
และที่สำคัญอุปกรณ์ที่ใช้หาไม่ยากเลยค่ะ
เพียงเตรียมสลากินแบ่งรัฐบาลกระดาษสีลูกปัด
ตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้น กันไกล
เทปผ้าสีเขียว กาวลาเท็กซ์ ขวดแก้ว ดินสอ และไม้บรรทัด
ทั้งหมดนี้ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท
อุปกรณ์พร้อมแล้วลงมือทำกันได้เลย
เริ่มจากทำกลีบดอกบัวกันก่อนนะคะ
จะทำทั้งหมด สี่ ชั้น โดยนำกระดาษสลากมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ขนาด ห้าคูณห้า เซนติเมตร และ สี่คูณสี่ เซนติเมตร
จากนั้นพับครึ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
นำกลีบขนาด ห้าคูณห้า เซนติเมตร มาพับมุมสามเหลี่ยมทั้งสองข้าง

กระดาษกลับหลังแล้วพับส่วนปลายที่ยื่นออกมาขึ้นไปค่ะ
เราจะได้กระดาษรูปสามเหลี่ยมขนาดเล็ก
จากนั้นพับปลายสามเหลี่ยมทั้งสองข้างให้มาชนกัน
ก็จะได้กลีบดอกบัวเล็กๆหนึ่งกลีบแล้วค่ะ
ต่อไปเป็นการเข้ากลีบทำฐานดอกบัว
โดยใช้กาวลาเท็กซ์ทาส่วนโคนแล้วนำมาติดกันทั้งหมด สิบเอ็ด กลีบ
แต่ใครอยากจะใช้จำนวนมากหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ
ขึ้นอยู่กับขนาดดอกบัวที่เราต้องการ

ให้นำกลีบขนาดเดียวกันกับชั้นแรกมาทากาวและวางซ้อน
สับวางโดยหงายกลีบขึ้นแบบนี้ค่ะ
ส่วนชั้นที่ สาม และ สี่ ใช้วิธีเดียวกัน
เพียงแต่เลือกกระดาษขนาดเล็กลงเป็นสี่คูณสี่เซนติเมตร

ส่วนวิธีการทำเกษรแบบง่ายตัดกระดาษสีเหลืองเป็นวงกลม
ทากาวและติดลงไปตรงกลางดอก
หากใครอยากตกแต่งเกษรให้มีความสวยงาม
ลองเอาลูกปัดมาทากาวติดไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ
จากนั้นนำตะเกียบที่เราเตรียมไว้มาพันฟลอร่าเทป
หรือถ้าใครไม่มีใช้เทผ้าสีเขียวมาพันรอบ
เป็นก้านดอกบัวทดแทนกันได้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำก้านดอกบัว

นำไปจุ่มกาวและติดลงไปที่ฐานดอกบัวค่ะ
เท่านี้เราก็จะได้ดอกบัวบานสวยงามหนึ่งดอก

ส่วนใบบัวที่เห็นนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ
นำกระดาษสีเขียวมาพับให้ได้ความกว้างประมาณสองนิ้ว

จากนั้นนำกระดาษที่ตัดมาพับสองทบ
กางออกมาเราจะได้ใบบัวสีเขียวแบบนี้ค่ะ
เทปกาวเข้ากับก้านที่ทำไว้
แล้วนำไปปักแซมบนแจกันหรือขวดแก้ว
ตกแต่งขวดด้วยโบกระดาษฟอยหรือกระดาษสีตามความชอบ
เป็นการเพิ่มสีสันและความน่ารักให้แจกันดอกบัวของเรา
เท่านี้ก็สามารถนำมาประดับบ้านหรือโต๊ะทำงานได้แล้ว
หรือใครอยากทำขายเป็นรายได้เสริมก็ได้เช่นกันค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน